เบรกนี้นี่เรื่องเที่ยวไปแล้วเรื่องบินไปแล้วมาเรื่องช็อปบ้างค่ะ
พูดถึงมาตรการช็อปช่วยชาติตอนแรกเราก็คิดว่าปีนี้จะไม่มีช็อปช่วยชาติ
แต่ท้ายที่สุดทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวจากทางด้านผู้ประกอบการเอง
แล้วก็เลยจะตอนนี้เนี่ยนะคะก็เลยมีการที่จะเสนอครม.ให้ออกมาตรการนี้
ช็อปช่วยชาติแต่ฟังดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าปีนี้มาตรการนี้มันแตกต่างจากปีที่ผ่านมา
เพราะว่าจะมีการกำหนดเลยระบุชนิดสินค้าชนิดบริการ
ที่จะสามารถช็อปช่วยชาติแล้วก็เอาไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ
โดยแนวคิดที่จะทำช็อปช่วยชาติปีนี้เนี่ยต่างจากปีก่อนๆค่ะ
นายละวันแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ระบุว่าจะไม่เปิดกว้างชนิดของสินค้าเหมือนหลายปีที่ผ่านมานะ
แต่จะเน้นไปที่สินค้าต้องเป็นประโยชน์แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศ
หลังจากที่มีการหารือกับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ
ก็อย่างเร็วคิดว่าน่าจะเสนอคอรมอลได้ทันสัปดาห์หน้า
แต่สมมุติถ้าเกิดไม่ทันจริงเนี่ย
ยังมีเวลาเสนอได้อีกช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ
เพราะมาตรการนี้คาดว่าจะมีการเริ่มใช้จริง
ก็คือช่วงกลางเดือนธันวาคมปีนี้ค่ะ
วางเอาไว้สิบหกธันวาคมปีหกหนึ่ง
ไปจนถึง สิบห้า มกราคมปี หกสอง นั่นเอง

ที่คุยกันสำหรับสินค้าที่จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนี้

ก็อย่างเช่นการซื้อยางล้อรถยนต์
เพื่อให้มีการใช้ยางพารามากขึ้น
อันนี้จะส่งผลดีต่อราคาพืชผลการเกษตร
โดยเฉพาะยางพาราจะให้มีราคาดีขึ้น

อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับซื้อหนังสือ
แล้วก็สามารถนำรายจ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้
ส่วนสินค้าฟุ่มเฟือยสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ

ในการร่วมมาตรการช็อปช่วยชาตินำไปหักลดหย่อนภาษีนะคะ
นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพากร
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือร่วมกัน
เรื่องรายละเอียดของสินค้าว่าจะมีรูปแบบไหนบ้าง

มันจะทำให้ทุกคนหยุดใช้จ่ายไงแล้วรอก่อน
ยังไม่ใช้จ่ายต้นเดือนหน้ายังเลยต้องรอ สิบหก ธันวาคม

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของการออกมาตรการช็อปช่วยชาติเนี่ย

เพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจนั่นเอง
ดังนั้นคำถามที่ถามว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงต้องระบุประเภทของสินค้า

เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชม ภาพรวมการบริโภคของไทยเนี่ยถือว่าขยายตัวดีขึ้นมาก
ดังนั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการใช้จ่าย
สำหรับสินค้าทั่วไปทั้งหมดเหมือนกับปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ